นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ทีมงานกลับไปภาพนี้อีกทีหนึ่ง
นี่คือเป็นจังหวะตอนเกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางตรง
ทีมงานกลับไปฟีดภาพเดิมก่อนเนอะ

กระบะคันก่อเหตุพยายามจะแซง
แซงขึ้นมาแล้วรถที่เขามาอีกทางนึงมันสวนทางกัน
ก็เลยชนกับมอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ

แล้วเขาไปกระแทกด้านข้างซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยนะ

เธอกระเด็นแล้วเธอก็ไปกระแทกอย่างที่มิ้นบอกเลย
นี่แหละค่ะแล้วตัดกลับมาจะเป็นคลิปที่พลเมืองดี
เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยขับไล่ตามกับรถกระบะ
คันที่ก่อเหตุเพราะว่าชนแล้วหนีนั่นเอง
ไม่ได้จอดลงมาดูคนเจ็บแต่อย่างใดนะคะ

ก็มีการเอากล้องหน้ารถเนี่ยไปมอบให้กับตำรวจด้วย

ไปชนเข้ากับนางปริมใจสิงคำนะคะ
แล้วเธอเนี่ยเป็นประธานของอสมชุมชนหัวขวงด้วยนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ตลาด
มุ่งมาจากตัวเมืองไปที่ตำบลต้นทงชัย

จะรีบไปไหนก็ไม่รู้แต่กลายเป็นว่าไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของนางปริมใจ
แล้วเธอร่างกระเด็นไปกระแทกเสาไฟฟ้าแล้วก็มีกำแพงนี่คุณผู้ชม
ภาพหลังเกิดเหตุเธอกระเด็นไปโดนเสาไฟฟ้าตัวไปกระแทกกำแพงอีกต่างหาก
เป็นเหตุให้นางปริญใจเสียชีวิตทันทีเลยนะคะอย่างที่บอกรถกระบะหนีไปทันทีค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีที่ขับไล่ตามเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานอย่างที่เห็น
ทีมข่าวของเราวันนี้ความคืบหน้าคือเดินทางไปพบกับสามีของนางปริมใจคนเสียชีวิต
สามีเนี่ยยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกให้เราฟังแบบนี้
บอกภรรยาผมเป็นคนดีนะทำงานเพื่อชาวบ้านมาตลอด
ชาวบ้านในพื้นที่นี่รักมากๆเมื่อวานภรรยาเพิ่งออกจากบ้านไปห้านาที
แล้วผมก็เลยมารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเธอ
พลเมืองดีมาบอกว่าคนขับกระบะคันนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบแปดปี
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะในพื้นที่ตรงนั้น
พบว่ามีกลิ่นเหล้าด้วยนะคะเจ้าหน้าที่เลยนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ทีนี้คุณผู้ชมคะอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะ

ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุกับภรรยาของเขา
วันเขาดันมาคุยกันในเรื่องของ
ใครจะตายก่อนใครจะตายหลัง
แล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายมาเป็นลางสังหรณ์

เดี๋ยวยังไงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแน่นอน
อย่างที่บอกเดี๋ยวรอผลปริมาณแอลกอฮอล์ออกมาก่อนค่ะ